ดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

เป็นการทักทาย Welcome มาก เกิดอะไรขึ้นทำไมไป ทำไมต้อนรับเขาอย่างนั้นล่ะ

ไม่อยู่แม่ก็มาแทน

ทำไมมาสายทำไม
แน่ คุณแม่ผัดไทยต้องระวังนะ

ฉันยังไม่ทันถึงเกาหลีเลยเครื่องดังมาแล้ว
มีคนเมาคุณแม่มาเรื่องทำศัลยกรรมค่ะ
โกรธฉันเหรอ โกรธสิ แล้วเธอจะตอบเขาว่าไง
ฉันก็จะตอบว่าขอให้เข็มปักหน้าแม่
นางกลับมาแล้วนางกลับมาแล้วตอนนี้นางกลับมาแล้ว
แน่แม่อย่าโกรธหนูนะรักแม่นะ
บอกแฟนคลับเขาให้บอกด้วยว่าว่าไม่อย่าโกรธ
แฟนคลับบอกพี่ม้าด้วยนะคะว่าอย่าโกรธค่ะเดี๋ยวแผลปลี
อีบ้า อีผัดเธอบ้าเนาะ
ดูข่าวแรกเธอเรื่องซื้อน้ำมันหมูก็เป็นเรื่องได้
แม่ค้าเขาไปซื้อมันหมูมาเจียวน้ำมัน
เกิดเรื่องเลยคือนางสาวจันทนากัญญาอายุสี่สิบเอ็ดแล้ว
เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอกใกล้
ใกล้ๆนี่เองนะที่ปทุมธานีเอาเหรอจังหวัด

ตั้งไฟร้อนขึ้นมาน้ำมันที่ออกมาเป็นยางสีดำ

ยางมะตอย ทั้งที่ออกมาจากมันหมูสีขาว

อุ้ยทำไมอะ อุ้ย เป็นแบบมัน ของ ไหม้อะ นี่ไง มันหมูอะไรไงเออ สร้างความ แปลกใจ อันนี้ไงนี่ไง สรุปจะบอกว่ามันหมู ปลอมเหรอ

เออมันหมูเป็นพลาสติกเพราะถ้าเจอน้ำมันอย่างนี้แล้วไหม้แบบนี้นี่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อสัตว์แน่นอน ไม่ได้ตาย

ถูกต้อง ฉันก็ยังสงสัยอยู่มันจะทำเพื่ออะไรก่อน
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าในระแวกนั้นเขาก็แบบแปลกใจมากแล้วก็เชื่อเป็นหมูเป็นหมูปลอม
อีกวันหนึ่งแม่ค้าคนเดิมนะฮะฉันไม่ได้แล้วไม่ได้การ
เธอไปที่ร้านเดิมซื้อมันหมูมาอีกจากร้านเดิมมาเจียวน้ำมัน
เพื่อเตรียมไว้ขายก๋วยเตี๋ยวอีกปรากฏว่าปกติดี
นำมาเจียวก็เป็นน้ำมันหมูมีกากหมูแตกตัวอะไรอย่างนี้
มีเสียงระเบิดบ้างเพราะก็เนื่องจากว่ามันโดนน้ำมันอะไรก็ว่า

แต่ว่ามีกลิ่นหอมเป็นน้ำมันหมูปกติเลยแตกต่างจาก วันก่อน สิ้นเชิง วันแรก
ทีนี้มันก็เกิดเรื่องอย่างนี้นะผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางเรื่องมันหมู
กับทางร้านจำหน่ายทางร้านแบบไม่พร้อมให้ข่าว
จะฟ้องสื่อมวลชนด้วยที่ทำให้ร้านเสื่อมเสีย

ทีนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนางสาวพิมจันหวนอารมณ์นักวิทยาศาสตร์การแพทย์
ปฏิบัติการศูนย์วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ปทุมเนี่ย
แล้วก็ดูแลเรื่องการแปรรูปนะคะแล้วก็นางสาวประพัดศรพักดี
นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการกรมประสุทธิ์
ก็ลงพื้นที่มาขอเก็บตัวอย่างทั้งไอ้ที่ไหม้แล้วนะ
แล้วก็ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวซักถามแม่ค้าแล้วก็บันทึกภาพ
เขาต้องเอาไปวิเคราะห์ก่อนใช่ต้องไปตรวจก่อน
ซึ่งนางสาวพิมจันทร์บอกว่าการลงหาพื้นที่เบื้องต้น

ก็เขาบอกว่าเขาก็ใช้เหมือนกันทุกวันนะตามข้อมูลที่แม่ค้าบอกอะ

อย่างไรก็ตามก็ต้องสอบถามเพื่อหาข้อเท็จจริง

พร้อมทั้งประสานงานนำข้อมูลที่ได้รับเนี่ยนะฮะ
ไปให้ส่วนที่เกี่ยวข้องของกรมประสุทธิ์ได้ตรวจสอบ

ตอนนี้ตัวต้นต้นเรื่องเนี่ยคือร้านจำหน่ายมันหมูเนี่ย

แล้วพอนักข่าวเข้าไปถามมากก็จะฟ้องด้วย
เลยไม่รู้เนี่ยไปตันไปตันอยู่ตรงนั้น
หรือไม่ก็ร้านมันหมูก็ไม่รู้ว่าถูกผสมมาหรือเปล่า
เราก็มาเสนอเนี่ยเพื่อจะบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณเก็บตัวอย่างไว้
อย่าปล่อยให้มันดำขนาดนี้เพื่อจะได้แบบว่าเอาไปสืบสาวเราเรื่องได้
นะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะเขาขายเขาอยู่ทุกวันจริง
ก็เขาไม่รู้แหละว่าโดนใส่มา คนมันเปลี่ยนด้วย

ก่อนเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเรากินน้ำมันพืชเราคิดว่าดี
ทุกวันนี้ทำไปทำมาเรายิ่งมีความรู้กันมากขึ้นว่า

ที่อยู่ลอยต่อตอนเด็กพี่เช็ดน้ำมันหมูน้ำมันพืช

จนเขาบอกว่าต้องกินน้ำมันพืชเพราะน้ำมันหมูมีคอเลสเตอรอล

เปลี่ยนอีกเพราะมันไม่ผ่านกรรมวิธีไง
แต่แน่นอนในวันนี้นายสัตวแพทย์อธิบดีกรมประสุทธิ์
เขากล่าวถึงกรณีที่แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย

เนี่ยนะฮะเขาบอกน้ำมันที่ออกมาเนี่ยเป็นยางสีดำคล้ายกับยางมะตอยเนี่ย จ้ะ
เนื่องจากมันหมูเนี่ยเป็นไขมันสัตว์ชนิดหนึ่งที่สามารถจับตัวเป็นก้อน
และก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกมีโอกาสไหม
ที่มันจะเกิดเผาไหม้เป็นสีดำเมื่อถูกความร้อนในระดับสูง
ว่าถ้าสมมุติจะภาษาวิทยาศาสตร์คือไม่สมบูรณ์ ไม่สม

เหตุการณ์ตามข่าวที่มีการเผยแพร่นั้นนะครับ
เป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลแหล่งจำหน่ายเพิ่มเติมว่า
มันหมูดังกล่าวเนี่ยมาจากแหล่งใดก่อนอย่างแรก ถูกเนาะ มีการจำหน่ายเนื้อหมูมันหมูที่ที่ที่ แหล่งแหล่งที่ส่งมาเนี่ยมันส่งมาเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรแล้ว อืม หาที่มาก่อน อืม อืม
ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่กรรมวิธีการผลิตแล้วก็ ปรุงอาหาร เป็นอย่างไรก็คือว่ามัน
แล้วก็รายละเอียดคุณลักษณะของมันหมูเนี่ย
ที่เป็นข่าวเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนำข้อมูล
ที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นด้วย
อธิบดีกรมประสุทธิ์เขาได้แนะนำเพิ่มเติมนะฮะว่า
เวลาที่คุณจะเลือกซื้อเนื้อหมูหรือมันหมูเนี่ย
เพื่อการบริโภคเนื้อหมูและมันหมูเนี่ย

คุณฟังว่าหนึ่งสะอาดไม่มีกลิ่นผิดปกติ
แล้วก็ปราศจากสิ่งแปลกบางทีอันนี้ทุกวันนี้
มันก็ติดติดเนอะเป็นแบบติดเหมือนขยะมา ฮะ

มันก็รูปร่างมันเป็นเหมือนมันหมูปกติอย่างนี้

แต่ที่เห็นมันไม่ได้ไหม้เพราะแบบมันหมูไง

พี่เห็นเป็นประเทศไข่ไก่ปลอมนั้น

วันนี้คุณคิดว่าเมื่อก่อนตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย

เธออย่าบอกนะว่าเขาผสมพันธุจนมันมีมากกว่านั้น

เพิ่มผลผลิตเนี่ยไก่สี่

เดี๋ยววันหนึ่งเขาบอกคนจะได้เห็น
ว่าไก่วันนี้มันมันดัดแปลง
คนชอบกินน่องไก่เลยผลิตให้ไก่มีขาเยอะ

บอกว่าโอเควันนี้คุณกินอกไก่

เวลาที่เขาจะฉีดสารเร่งเขาฉีดตรงไหน

คนไทยที่เป็นมะเร็งกันเยอะทุกวันนี้

ปีกบนไง อร่อย ปีกบน

วันนี้คุณหมอคนหนึ่งบอกมดดำ ไม่ใช่อกแล้วนะ
มดดำเธอเวลากินไก่อะ

เฮลตี้กินไก่ย่างกินไก่ต้มกินอะไร
กินหน่อยอู้ฉันชอบกินเออแอปหน่อยนะ
กินกินกิน ต้องแอปนะเดี๋ยว แอป

เขาฉีดยาเร่งตรงปีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วเราก็เหมือนกับเอาสารมากินทุกวัน
เพราะคนเราทุกวันนี้มันกินปีก
แอนเดนง่ายสุดคือกินน่อง
ปีกกับน่องเป็นจุดฉีดยา
แต่เขาบอกว่าวันหนึ่งคุณจะได้เห็นว่าไก่เนี่ย
เขาดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยไก่สี่ขา

เอ้ยไก่ไม่ใช่กิ้งกือคุณจะเห็น

ก็เมื่อก่อนเอาคุณรุ่นรุ่นพี่เหมียวเด็กอะ

กว่าที่เราจะได้เลี้ยงกินไก่หนึ่งตัว

บ้านเธอเลี้ยงไก่กี่เลี้ยงไก่ชนป่ะ

กว่าจะได้ไก่กว่ามันจะโตจากลูกเจี๊ยบ

เดือนทุกวันนี้ไก่ที่เรากินอยู่กี่วัน

สิบวัน ฮะสามสิบก็เร็วแล้วนะ บ้ามันรู้ตัวหรือยังว่าเป็นไก่ มันรู้ตัวหรือยัง สิบเจ็ดวันแล้ว สิบเจ็ดวัน สมัยก่อนยาย ฮะ ไม่รู้มันไม่รู้มันมันไม่ บ้าเร็วไปจริงเหรอ
จริงมันเร่งมากสมัยก่อนยายพี่ผัดก็เลี้ยงนะไก่อะจับกินก็ยาก วิ่งเร็วจับไม่ ได้ จับไม่เคยได้ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ปัจจัย จับไม่ได้
ต้อนไม่ได้ออกเอาไม่มันแบบมันถึงจับยากไงแต่เดี๋ยวนี้ต้อนทีเดียวได้กินหมดเลยง่าย
ต้อนเนี่ยเขาใส่กล่องให้มันจกอาหารกินทุกมื้อทุกมื้อ คือมันบางทีเขาบอกว่า
เขาฟักด้วยไฟฟ้าแล้วก็ใส่ซองแล้วก็กินตลอดเวลา
แล้วตัดปลายปีกนั้นจะได้ไม่ไปกัดสองข้าง
ไม่รู้ตัวแล้วเป็นไก่แล้วก็ตาย

เธอตอนฉันเด็กคือสี่สิบห้าวันฉันก็ตกใจ

คุณพี่ไปดูว่าวิวัฒนาการการพัฒนาของมันเขาบอกมีการพัฒนาซ้ายพันธุ์ไหมนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าคนไทยณวันนี้จงภูมิใจนะฮะว่า
เป็นประเทศที่มะเร็งสูงที่สุดในเอเชีย
ไม่เอาไม่ภูมิใจสิภูมิใจทำไม

วันนี้ตำรวจจราจรพังงาเนี่ย
พังงาจังหวัดพังงาเนี่ยก็ร้อยตำรวจโทธีระพงศรีศักดาตำรวจจราจรสพเมืองพังงาเนี่ย
เข้าปฏิบัติหน้าที่แน่นอนว่าจัดการจราจรช่วงเช้า
ก่อนนักเรียนจะเข้าเรียนซึ่งเป็นช่วงที่การจราจรติดขัด
ต้องยอมรับเลยผู้ปกครองเอ่ยนักเรียนนักศึกษาเร่งรีบในการใช้รถใช้ถน
เป็นจำนวนมากอย่างทุกวันนี้คนไทยเนี่ยไม่ได้เลือกซื้อบ้านก่อน
คนไทยเลือกซื้อรถก่อนถูกต้องไหมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสพเมืองพังงาเนี่ยได้โชว์ลีลาคุณดู
ลีลาการเต้นควบคู่กับการโบกไม้
ในพื้นที่รับผิดชอบได้สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ริง และนี่ แต่อันนี้ดูไม่ติด ไม่ติดนะดูโฟล

ซึ่งร้อยตำรวจโทษธีรพงศ์ศรีศักดาเนี่ยนะฮะ
ตำรวจจราจรสพเมืองพังงาเขากล่าวว่า
ปัจจุบันพี่น้องประชาชนมีความเครียดจากเหตุการณ์จราจร

ต่างจังหวัดเราอย่าเราอย่าไปคิด

เป็นช่วงบางทีก็รถเริ่มรถติดเหมือนกัน
การที่ตัวเองออกมาเต้นบนท้องถนนเนี่ย

เพื่อไม่ให้เพิ่มความเครียดให้กับพี่น้องประชาชน

ร้อยตำรวจเอกพงฤทธิ์รักไทยนะคะ

สพเมืองอุบลราชธานี

เจ้าหน้าที่ก็วิทยุสกัดจับประสานงาน

ก็คือว่าเป็นรถของนางสาวปียนุษย

ใช่ เดี๋ยวซีไล่ฟังล่าสุดนะคะก็พบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย ซ่อนทั้งโทรศัพท์เลย
จอดไว้หน้าบ้านร้างแห่งหนึ่งนะคะโดยถอดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งด้านหน้าด้านหลังออกหมดนะคะ
เพื่อปิดบังอำพลางเออเขาก็ต้องสงสัยเนอะทำไมต้องถอดออกหมด
ตำรวจก็เลยใช้กล้องเนี่ยวงจรปิดที่เล่าเนี่ยนะคะก็หาแล้วค่ะว่าอยู่ตรงไหน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านหลังดังกล่าวนะคะ
ก็พบว่านายพงศ์อันนี้เป็นนามสมมุตินะคะแล้วก็นางสาวกบนามสมมุติด้วยนะคะ
แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านนะคะเขาก็อ้างว่าอ้าวไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเอารถคันนี้มานะ
คะคือฉันไม่ได้โจรกรรมนะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ
ในพงศ์เนี่ยเคยเป็นเซลล์ค่ะ
แล้วก็นายพงศ์เนี่ยเป็นผู้นำรถไปส่งเธอถึงที่บ้านนะคะ
ส่วนดอกสำรองไม่ให้มา

เบื้องต้นตำรวจก็ได้เชิญตัวในพงศ
แล้วก็นางสาวกบเนี่ยนามสมมุติทั้งคู่เนี่ยนะคะ
เนื่องจากมีความบังเอิญนะคะ
ที่ทำไมรถผู้เสียหายเนี่ยถึงมาอยู่ในบ้านเขา

อีกทั้งนะคะผู้ผู้ชายที่
รถคันดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับที่เกิดเหตุด้วย

เขาบอกว่าตนกับสามีทำธุรกิจอยู่ในบ้านนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถขับออกไปเฉยเลยค่ะ
โดยไม่ทราบว่าใครเป็นคนขับนะคะ
แล้วก็เพราะว่ากุญแจก็ยังอยู่ในบ้าน
เอารถออกไปได้ยังไงกุญแจยังอยู่ในบ้าน
คนนั้นเขาไม่ให้สำรองไว้ไงแต่ว่าอีตาคนนั้นแหละ
มั่นใจว่าถูกโจรกรรมเนี่ยสามีก็ออกมาตามหารถ
โชคดีนะคะตั้งสตินึกขึ้นได้ว่าอ่า
แอบเอามือถือเก่าเนี่ย
ฉันสงสัยประเด็นนี้ สงสัยประเด็นนี้
เพื่อติดตามดูพฤติกรรมไม่ให้หนีเที่ยวดื่มนี่ไงว่าแล้ว
สามี เออยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
คอยดูว่าสามีไปที่ไหน ปรากฏออฟไซด์ไหม
ทิ้งโทรศัพท์ไว้ทั้งเครื่องตรงซ่อนไว้ตามซอกอะไรนี่แหละ
ฉันก็ว่าแล้วเชียวคือสะกดรอยสามีไงว่าไปไหน
แต่ว่าข้อดีไงสามีก็เลยเป็นคนดีไปเลยตอนนี้

สามีก็จะต้องค้นทุกซอกทุกมุม

นางเก่งเนอะแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แห่งเดียว
ใช่ค่ะ มันแค่ติดตรงรถตรงไหนก็ได้
นางไม่ได้อะไรรักลึกลับเลยใส่ในโทรศัพท์เลย

มันเล็กมันเล็กทุกวันนี้มันเล็ก คือบอกว่าเวลาติดตามสามีค่ะ

ฉันฝันอย่างนี้ฉันฝันว่าในฝันนะฉัน

ก็ไขห้องเข้าไปจะเข้าห้องตัวเอง

ตกใจขายผิดไปขายชั้นสองห้องสอง

ฝันว่าจะไปชั้นเก้า ไปขายผิด แต่ไปขายผิดไปขายผิด ไปขายชั้นสองห้องสอง
เอาก็สองห้าแปดมันจะไปออกได้ไงขายผิด ก็ไม่ใช่ห้องตัวเองไง นึกออกไหม
ในห้องมีคนนอนอยู่ด้วย ผู้ชายผู้หญิง มีคนนอนอยู่ด้วย ผู้ชาย
ถ้าผู้ชายต้องบวกหนึ่งคุณแม่ อ่าไม่รู้แล้วไม่เคยซื้อ
นางบอกว่านางจะต้องไปชั้นเก้าฝันว่าจะไปชั้นเก้า คือในฝันน่ะฉันน่ะเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ชั้นเก้า ก็รีบๆเหมือนกับไขห้องเข้าไปแล้วกลายเป็นอ้าว เออ
เขาก็บอกนี่ห้องผมนะครับห้องสองห้า

ก็โวยวายว่าทำไมกุญแจขายได้ในเป็นสตอรี่
ฉันตื่นมางวงเงียคว้าโทรศัพท์แล้วกดเลขไว้ก่อนสอง
แปดแล้วพอเช้าตื่นมาเดี๋ยวมันลืมไง สองห้าแปด

กลับมาแน่นอนฮะวันนี้อภินิหารจากเจวัดไอ้ไข่วัดเจดี
เดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวอภินิหารของเขาฮะ

อ้าวกลับมากันเราไปที่วัดเออไอ้ไข่

พี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ต้องไปอีกที่หนึ่งคุณเขาบอกว่าถ้าสมมุติวัดไอ้ไข่เนี่ย
ก็จะต้องไปที่วัดยางใหญ่วัดยางใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ
จะไปขอเรื่องโชคเรื่องลาบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะต้องไปวัดยางใหญ่อีกอันหนึ่งที่

เจ้าของเฟซบุ๊กจตุภูมินะฮะอินทรัศน์เนี่ย
ได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องราวชวนขนลุก
ขณะที่พาเพื่อนแล้วก็หลานชายตัวน้อยเนี่ย
ไปที่วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
แน่นอนไปวัดไปศรีชนนครศรีเนี่ยก็ต้องไปไหว้ไอ้ไข่

แวะไปปลาเต่าเต้ยอีก
เกิดมาในชีวิตไม่เคยกินปลาเต๋าเต้ยอร่อยที่ไหน
เท่าที่นครเลยจริงเนาะหรือเขาเรียกไอ้ไข่หรือถ้าสมมุติคนทั่วไป
จริงแล้วเขาจะเรียกว่าตาไข่ อายุเขาก็น่าจะเยอะแล้ว อายุเยอะ
โดยหลังจากเข้าสการะเสร็จประมาณสักหกโมงเย็น
อยู่หลานชายของตัวเองเนี่ยเอาตรงนะ
ก็เป็นแค่คนวิสิตคือไปเยอะก็ลำมโนลาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลำมโนลา เป็นแบบว่า เป็น เขาไม่เคยเป็นมาก่อน
ซึ่งเจ้าตัวแล้วก็เพื่อนพยายามบอกให้หยุดหยุดได้แล้วลูกไม่ยอมหยุด
จนปล่อยให้ลำอยู่สักพักก่อนพูดกับไอ้ไข่ว่าเออก่อนก่อนบอกว่ากลับว่า
ไอ้ไข่ว่าพวกตนเองเนี่ยมาดีแล้วก็จะขอกลับบ้าน
บอกไอ้ไข่ไข่วันนี้มากราบไหว้ไข่นะตัวเองเนี่ยมาดี

อย่าหยอกเด็กเลยจะกลับบ้านถูกหวยแล้วจะมา
แล้วก็ข้อความของเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าอภินิหารไอ้ไข่ไม่เคยจางหาย
เมื่อวานผมเจอมาเองกับตัวซึ่งผมกับเพื่อนๆและหลานคนหนึ่งได้เดินทางไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่
ไปถึงก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วล่ะนะหลังจากสักการะไอ้ไข่เสร็จกำลังจะกลับออกจากวัดอยู่ดี
ก็เกิดเรื่องแปลกกับหลานผมขึ้นซึ่งหลานผมคนนี้ไม่เคยรำมโนราเพราะเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ที่เขาบอกเป็นคนกรุงเทพ เอาเลย เป็นคนกรุงเทพ ไม่รู้จักมาก่อน
ถูกเมื่อคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็เป็นที่สนใจของผู้ชมนะ
ตอนนี้มีคนชมแล้วกว่าหนึ่งล้านครั้ง
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยหลายคนจะเชื่อว่าเรื่องลี้ลับเนี่ยดูสิ

อย่าหยอกเด็กเลยเด็กมันไม่กลับนี้มันจะลำอย่างเดียว

แต่ว่าย่อยุบเก่งเลยอะ

อยู่กรุงเทพนะพี่ผมทำงานกรุงเทพ

เขาบอกว่าเคยเห็นไก่ใช่ไหมไอ้ที่ที่เราไปถาม

ไปถึงอำเภอเลิกคุยทั้งอำเภอได้เลยล่ะนี่
ไก่เนี่ยยาวไปจนถึงอำเภอถึงตะบับไก่นี่ถ้าสมมุติเทียบแล้วอะ
ไม่รู้กี่ล้าน จนถามเขาบอกว่าไงรู้ไหม สะพานไก่เลยนะ ตุ๊กตาไก่
เป็นไก่ไก่ไก่ที่เขาเอาไว้แก้บนเคยถามเขาบอกว่าเนี่ยพี่ถามเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสถ้าสมมุติไก่เยอะอย่างนี้เอาแบบว่ามาถมอะมาถมดินอะนึกออกปะถมให้
มันสูงขึ้นเพราะว่าพื้นลงไปมาเพราะวัดวัดเก่า
หวยไอ้ไข่วัดเจดีงวด สิบห้า เดือน หก ปี

ไว้ไอ้ไข่นะฮะตอนนี้เขาบอกมาแล้ว
เขาบอกว่าไอ้แองจี้เลขเดียวกับคุณนายผัดไทยว่ะ ก็ตกใจเนี่ย
เขาบอกว่าบนล่างเนี่ย

ทำไมอะ แต่ปกติเราไม่ซื้อนะ เนี่ยเปิดอันนี้เพิ่ง

และแองจี้อยู่ดีวันนี้หล่อนก็หยิบมาสองห้าแปด
เออใช่แองจี้ก็หยิบมาโดยที่เราไม่รู้เนอะ
แต่บางทีเราอยากเป็นยุ้ยจิรนันมโนแจ่มกันเยอะ

หกสองเขาบอกว่าเนี่ยงวดเนี่ยที่ไข่เนี่ยนึกออกไหม
ถ้าหนูรวยนะหนูจะเลี้ยงทั้งอำเภอ ให้ให้

บาทสองบาทเล่นได้ด้วยเหรอคะคุณแม่เหมียว

ขั้นต่ำมันแปดสิบบาทนะคะลอตเตอรี่

แต่นางน่าจะได้หวยแม่นเพราะว่านางไปเก็บแมวมาใช่ไหม ไปเก็บแมวอืม แมวไปเอาแมวไปเก็บแมว มีไปเก็บแม่

เป็นต้นปีกล้วยมันออกลูกกลางต้นอีกแล้วนะฮะ
ที่ภายในหมู่บ้านไกลวงสี่ตำบลบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางเนี่ยบ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งทับสิบเก้า หมู่ห้า
เขาบอกว่าเจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ยคือนางสาววรรณรสอายุสี่สิบปี
ก็พบลำต้นปลีกล้วยเนี่ยโผล่มากลางต้นซึ่งมันไม่ ปกติอะมาจ้ะ
ข้างกำแพงบ้านตามความฝันของลูกสาวลูกสาวฝันว่ามีตานีมีนางตานี

ต่อมาเคยเป็นข่าวในไทยรัฐทีวีงวดที่แล้ว
พฤษภาคมหกสองเนี่ยถูกไปแล้วสองงวดด้วยล่ะ
ต้นนี้แหละรับรางวัลเลขท้ายทั้งบนและล่าง

เดี๋ยวไปก็ถูกไปถูกเดี๋ยวรายการเราปิว
ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก่อนสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ออกเนี่ย

ขอเลขเป็นจำนวนมากรวมทั้งขอฝากซื้อผ้าสามสีมาปลูกต้นกล้วยมาผูกต้นกล้วยด้วย
ที่จะมาขอส่วนไปทำเสน่หยาแฝดก็มีอุ้ยมาทุกอย่าง
ทำเป็นเสน่ห์ยาแฝก เขาบอกเออเขาบอกว่าต้องมาลอกกาบลอกกล้วยไปไปเป็นส่วนผสมนะฮะ
แต่ไม่ได้ให้ส่วนงวดนี้มองเห็นปลีที่ปลีกล้วยนะคะ
เห็นเป็นหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่ง นับจำนวนผลได้ทั้งหมดก็ร้อยหนึ่งลูกพอดี
คิดว่าแม่ตานีคงจะให้โชคงวดต่อไปแม่ไหนขอดูหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง โอ้ยเผาดีๆเดี๋ยวมันแห้งๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เสียวไหม นางสาววรรณรสเจ้าของบ้านกล่าวว่าเรื่องก็เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ตนเชื่อว่าการที่ปลีกล้วยออกมาลักษณะชิ้นนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
สำหรับต่อไปหากผลกล้วยแก่จนทั้งสุก
จะไม่ขอตัดทิ้งจะเก็บไว้เพราะถือว่าแม่ตานีมาให้โชคถึงบ้านอีกด้วย
ของวันที่สองพฤษภานะจ๊ะ
อันนี้ก็สิบห้าพฤษภาพรุ่งนี้สิบหกนะฮะ
เราก็มาแจ้งข่าวเฉยก็ไม่ได้ว่าจะชี้ชวน ใช่ไหม
ไบโพสีอะไร เอาใหม่เล่าให้ฟัง ไบโพล่าไบโพล่าไม่ใช่ ไบโพล่าหรือเปล่าคะ
กินยาสกัดมาแล้วจ้า กินยาต้านแล้ว
มดดำเขามีข้อเสนอเมื่อวานเขาเพิ่งรายงานข่าวเรื่องผงน้ำมันกัญชานะ
เหมาะกับเธอมากเลยสกัดได้ใช้เมื่อไหร่
จะไปกรอก ชื่ออะไร ฮะ ดีใจไม่ใช่ผัดไทยใช่ไหม ผัดไทยชื่อชื่อจริง ๆ ของคุณตอนเวลากรอกเกิดตอนครอบครัว ดีใจดีดีดี เท่านี้ ดีใจ ดีใจ ผัดไทยชื่อเล่น
ใจ นามสกุลดีดีดี ดีดีดี
เธอพูดน่าเกลียดจังเลย

จะได้ไม่ต้องแบบสวัสดีสวัสดีเออโทรแล้วโทรแล้วโทรแล้วเออ
แล้วเขาก็ฝากบอกด้วยนะเออนั่งกันอยู่อย่างนี้
ฉันก็บอกพี่ก้องสมองหนูทำได้ทีละอย่างแก้ตัวให้ไม่ทัน
แอร์เขาเย็นแล้วมดดำหาเรื่องให้ฉันโดน
นางโทรมาตีหนึ่ง ตีหนึ่ง

หนึ่งปุ๊บแล้วหนูก็พยายามจะทำสายหลุดนางโทรอีกค่ะ
ของฉันตีสอง
ตีสองต่อจากหนูใช่ไหม ไม่บอกว่าแอร์เย็นแล้ว นางอยู่ร้านกระเทียมป่ะ ไม่นางก่อนไปตุรกีเนาะ
ก่อนไปตุรกี เอามา ฟังนิดนึงแล้วกัน นะคะ เอา กลับมาแล้วนี่อาจ จะจะ
เขาบอกว่านายเลี่ยมนามนินะคะอายุ หกสิบหก ปีเป็น ไวยาวัจกรวัดโพทองนะคะ อืม
ก็เปิดเผยว่าต้นโพดังกล่าวในที่พี่ผัดบอกในตอนแรกว่ามีใบโพเนี่ยนะคะ
ก็อยู่เนี่ยอยู่อยู่คู่กับวัดเนี่ยนะคะ มีอายุประมาณ สิบสี่ ปีนะคะ
โดยที่เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยจะออกใบเป็นสีชมพูนะคะ
เป็นพุ่มสูงประมาณหนึ่งเมตรจากนั้นก็จะค่อยกลายเป็นสีขาวนะคะ
จนถึงเดือนมิถุนายนก็จะหล่นหมดต้นเลยนะคะ
ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักแสวงโชคค่ะ
ที่ยังเดินทางมาชมดอกต้นอะไรชมดอกต้นโพสีชมพูเนี่ยนะคะ
ที่มันจากชมพูกลายเป็นขาวเนี่ยนะคะ
พร้อมทั้งกราบไหว้ขอเลขเด็ดงวดนี้กันใหญ่เลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะโทรศัพท์เอามาถ่ายใบโพบ้างหาเลข
หมายถึงว่าใบไม้มันมีลายอะค่ะ
ก็ดูที่ใบว่าจะเลขเป็นยังไงบ้างนะคะ

เลขอะไรคะ สอง และอีกเลขหนึ่งอะไรรู้ไหม เจ็ด โอ๊ย วิววิว ห้า แล้วอะไรอีก
มีแค่นี้เขาบอกส่วนใหญ่จะเห็นเลขสองกับเลขเจ็ด

เลขสอง มาแรงนะ สองมาแรง ไม่อย่า ยุ้ยอีกแล้วยุ้ยมาเยี่ยมอีกแล้ว
นี่แต่เอาจริงทำไมตอนนี้ใบโพมันเปลี่ยนสีกันเยอะจังเลย

ไม่จริงมันเปลี่ยนอยู่แล้วนะมันเปลี่ยน
มันไม่ขาวอันนี้อันนี้ไม่ใช่ขาวนะแกอันนี้เป็นชมพู อันนี้เป็นชมพู ปกติมันจะแบบว่าถ้าสมมติบางช่วงมันก็จะ

เรานำเสนอข่าวใบโพเปลี่ยนสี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

ตัวแล้วก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฮือฮากันยกใหญ่นะก่อนจะเกิด
กระแสข่าวต่างนานาว่าหลายช่องเนี่ยอยากจะได้นางไปร่วมงาน
เพราะดาราที่มาเล่นละครดาราเยอะแต่ดาราที่มาเล่นละครได้
จริงทุกวันนี้ มันน้อย มันน้อยจริงๆนะดาราที่ เป็นแม่เหล็กเนี่ย จะได้ทุกคน
มันแบบว่าเล่นละครได้อะแล้วก็ก่อนเกิดกระแสข่าวลือว่า
นางเนี่ยต้องไปเซ็นสัญญากับนักแสดงพร้อมทุกวันนี้เขาบอก
จะมีเงินก้อนโตให้ถ้าสมมุติคุณมีชื่อเสียงมาก็จะมีเงินก้อน
โตให้ นะฮะล่าสุดหวยไปลงที่ช่อง พี พี ที วี ซึ่ง
ละครเรื่องนี้ก็เล่นกับโอมอัชชา โอมอัชชา หมดสัญญาช่อง
ช่องสามไปเล่นของช่องวันอยู่ตอนนี้
แก้วขนเหล็ก แก้วขนเหล็กเล่นกับซีศิวัฒน์นะฮะ แก้วขนเหล็ก นี่ก็มาที่นี่
ปรากฏว่าละครเรื่องนี้เกมร้ายเกมริษยาซึ่งสื่อ
มวลชนบอกอ้าวนี่แหละดูคู่นี้เป็นของโพลิพัสแน่นอน
ชัดเป็นของโพลิพัสแน่นอน
แฟนคลับเตรียมได้ชมกันสรุปแล้วโพลิพัสแองจี้จ๋า
งจี้ไปทำตอนไหนคะเรื่องนี้ ไม่ได้ทำ
งจี้หนูไปเสนอละครตอนไหนคะลูก คุณแม่ไม่เคยเห็นเห็นชื่อนี้เลย
โพลิพัฒน์ก็เลยงง ดาราทั้งชื่อละครนี่ฉันเชื่อไปแล้วนะเนี่ย
มดดำอ่านเนี่ย ปฏิโช โพลิพัสก็เลยงงว่าอ้าว
โพลีพลัสไปทำมาตอนไหน
ไปทำละครเรื่องนี้ตอนไหนเกมร้ายเกมริสยา

อันนี้เขาก็ลงเต็มไปหมด ลงไปลอยอย่างนี้ไม่บอกที่มา
ภาพฟิตตรง fitting อะไรไม่รู้ออกมาแล้ว
ถ้าโพลิพัฒน์ทำพี่ต้องรู้นะ
เพราะอะไรพี่ต้องเล่นด้วย เพราะพี่ต้องได้เล่นสิ

ไม่ไม่โพลิพัฒน์ไม่ได้ทำเพราะพี่ไม่รู้เรื่องนี้เลย

ที่โพลิพัสต้องอุปถัมภ์ เหมือน

ว่าเอ๊ะให้พี่ผัดเล่นดีไหมเพราะว่าหน้าพอกับนางเอกแล้ว

ไม่มีปัญหาฉันเอาออกได้
สรุป สรุปวันนี้โอมอัจฉาดึงออกได้ยาวออกได้หมด

ไปเล่นช่องวันมาแล้วไปผ่านช่องวันมาแล้ว
แล้วก็น้องขวัญตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระปีแรก

ก็แน่นอนว่าขวัญอุสามณีกับโอมอัชชาเนี่ย
ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ขวัญอุสามณีเนี่ย
ออกจากช่องเจ็ดแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระแล้ว

สุดท้ายเอ้าทำไมแม่มดไม่รู้คะ

ฉันว่าเธอไปไปไปเดย์แน่เลย
Club Friday พุธพฤหัสเดินเอา

ทั้งคู่เป็นสถานีทั้งคู่แล้วจะฉายยังไง

เพราะฉะนั้น โดยในหมวดบันเทิงทาง

อ้าวเหรอเอ อ เออ

เดี๋ยวต่อรายการต่อไปเลยเธอตัว
สรุปก็คือคุณลืมไปแล้วเหรอว่าช่องวัน
คือผลิตไม่ได้เป็นช่อง
ก็สามารถไปผลิตละคร ได้

แต่ไม่ใช่โพลิพัฒน์ว่าแองจี้เขียน

รู้ ต้องรู้ เพราะเขาต้องอุปถัมภ์ฉัน เพราะอะไรคุณอด เพราะมันต้องเล่น เป็นเราเป็น
สังคมผู้สูง จริงเหรอนางเล่นทุกเรื่องนางเล่นทุกเรื่องเลยเหรอ โอ้

เขาเป็นนี่ผู้กำกับแล้ว แต่คน

คนนั้นคุณไอจาคุณไอจาเนี่ย
คือเป็นเพื่อนกับคุณไอ้อ้ำคุณไอ้มิ้งแต่ไปไหนมาไหนด้วยตลอด

เห็นมีข่าวว่าไปเยี่ยมอาปา
คือพ่อนางก็เป็นแบบว่าไม่สบายเป็นมะเร็งนั่นแหละ
นางก็แบบว่านางก็เป็นเพื่อนที่สนิทของคุณไอ้อ้ำคุณเมย์
คุณไอ้อ้ำคุณไอเมย์เนี่ยเขาก็เลยไปให้กำลังใจพ่อเพื่อน

ถึงพิศนุโลกเลยนางก็ไปกันเองแต่เช้านี่แหละ

ก็แบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนก็โฟกัสเรื่องการแต่ง

แล้วก็ทุกคนก็ต้องบอกว่าทุกคนก็แบบไปเยี่ยมไปให้กำลังใจพ่อเพื่อน
แล้วก็นางก็ไปไหว้พระพระพุทธชินราชอะไรอย่างนี้แหละ

มีเหรอ เธอมี อ่า อะ

ไม่ได้ไปกระโดดตึกไทยรัฐไหมคะหนู

ต้องให้พี่เขาเป็นคนพูดเองว่าน้อง

เวลาโพลิพัสก็มีละครก็ถึงไม่ให้หล่อนเล่นเยอะ

มันพอไม่ได้มันจ่อมันจั่วมาขนาดนี้ ไม่แต่เขาแต่ก็คือเขาก็มันก็ไม่เห็นแปลกก็ไปได้ไงคุณแม่ แปลกสิ
ที่แกไม่พูดนะมันแปลก ทุกทีเขาก็ไปงานอื่นแต่ก็เห็นผู้ชายก็จะวุบวับวุบแวบเห็นเห็นอยู่ตาม ไอจี story ของคนอื่นเอาคนเดิมคุณไม่ให้คนใหม่ได้ไงคะ ผู้ชายคนเดิมเหรอ
ค่ะเชิญค่ะพี่ผัดค่ะ เอาเดี๋ยวพี่หา ทำไมเขามีข่าวผู้ชายกันเนาะ พี่พี่พี่พี่ปูนี้
ไปคิดเลยข่าวผู้ชาย นี่ข่าวเอาอย่าไปคิดข่าวผู้ชาย ข่าวแค่ว่าเราไม่ต้องฟอกไตนี่มันก็จะประเสริฐแล้วลูก ให้แองจี้มันสร้างให้
ใช่ เอานี่ดีกว่าหลายคนก็ หยด
คุณชื่ออะไรจริงๆเวลา ดีไม่แต่ ดีใจ
กลัวออยเขาจะงงไงเพราะมันจะต้องไปกรอกในแอปพลิเคชัน
พอไปกรอกเขาบอกว่าเข้าใจแล้วค่ะคุณมดดำดีใจ
ดำนะใครอยากได้อะไรนะทำไม่ได้ต้องมาบอกมดดำ ใช่
ทำได้หมดเลยนะ อ่านก็ได้ อ่านข่าวไหม โอเค
ฝากด้วยชื่อนี้ ดีใจดีดีดี
ดีดีสามที หนูอ่านข่าวได้ไหมอะ

เชิญอย่าเล่นนะ อยากจะได้ของเขาอุตส่าห์บอกชื่อให้
เอานิดเดียวนิดเดียวน้องตายกับน้องพีมน้องน้องตายกับน้องทีมอะค่ะ

เขาก็บอกว่าล่าสุดที่เราได้ทราบข่าวก็คือ
เห็นภาพพ่อแม่ลูกนะไปส่งที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ก็ดูว่าทีท่าว่าจะเหมือนกับจะดีแล้ว
แต่เขาก็ออกมาบอกว่าบางทีเนี่ยข้อมูลเนี่ย
บางอย่างที่อาจจะคาดเคลื่อนเช่นบอกว่าต่ายติดเที่ยว

เพื่อที่ทีมจะได้บอกว่าไม่ต้องให้น้องตายออกไปทำงานที่ไหน
เพื่อว่าจะได้แบบเหมือนกับคีฟเอาไว้ในบ้านเนาะ
ไว้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ
นอกจากตายเนี่ย
จะไม่ได้เงินหมายถึงว่าไอ้ที่บอกว่าน้องได้เป็นแสนเนี่ยนะ
ตายบอกว่านอกจากไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ตายแล้วเนี่ยนะคะ
ต่ายเนี่ยนะคะยังช่วยเหลือในการออกค่าใช้จ่ายในบ้านเดือนละเป็นแสนด้วย
แหล่งข่าวใกล้ชิดบอกแบบนี้คือมันกลับด้านกัน

ใช่ทั้งนี้นะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ไม่ได้บอกว่ากี่วันนะคะ
เขาบอกว่าแหล่งข่าวคนนี้เนี่ยเคยเปิดเผยว่านะคะ
การที่ทิมนะคะได้โพสต์รูปครอบครัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าลูกไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ
ไม่ได้หมายความว่าทิมเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์
แต่ที่จริงแล้วนะคะสารก็มีคำสั่งห้าม
พบหรือเจอลูกต่างหากเขาว่าอย่างนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ฝ่ายหญิงไม่ได้เจอลูกเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว
นอกจากนี้นะคะยังเปิดเผยอีกว่าสารพิจารณาคดีเนี่ย

การพิจารณาเมื่อครั้งก่อน
ที่มีการไต่สวนข้อมูลนะคะ

แล้วมาทราบทีหลังว่าฝ่ายน้องตาย
ไม่ทราบเลยว่ามีหมายสารอันนี้
เพราะส่งไปในที่อยู่ที่เขาไม่ได้อยู่

ตายก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ
แล้วก็ถึงไม่ได้ไปไม่ได้รู้นะคะ

ก่อนที่สารที่จะนัดไต่สวน

ทิมกับตายเนี่ยเจอกันคือ

นี่ไงคือสมมุติว่าพรุ่งนี้มีไปสาร

ก็เรียกคุยอะไรแต่ไม่แจ้งว่า

ใช่เขาบอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าจะมีการไปสาร

สรุปสรุปหลักใหญ่ใจความ สรุปหลักใหญ่ใจความคือ
ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าเพราะว่า

ฝ่าย ไม่โอเคเนี่ย ไม่ได้

ฉันเข้าข้างฝ่ายพ่อฉันเข้าข้างฝ่ายคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ดูกัน
ตอนนี้น้องตายเนี่ยก็บอกออกมาพูดอีกอย่างหนึ่ง
ตอนแรกที่มีข่าวออกมาตามแชร์ตามเพจต่างก็บอกว่า

ตายไม่มีแต่พ่อเขาได้เงินจากเนื่องจากผู้ชายเป็นคนให้เงินเดือน

แต่เมื่อวานนี้หนึ่งหมายสารนางไม่ได้
สองทุกอย่างนางตอบโต้กลับมาหมด

ช่วงหน้ามาดูเรื่องแบ๊วใสของเบียร์กับเบลล่าบ้างเบลล่า

เบล เบลล่า เธอ
ธอทั้งเวียทั้งเบลล่าเนี่ยเขาเป็นคนชอบถ่ายกล้องฟิล์ม

ตอนนี้ดาราชอบถ่ายกล้องฟิล์มกันเยอะ
ทั้งคู่เนี่ยเขาถ่ายมานานแล้วเบลล่านี่ตั้งนานแล้วเลยอะ

ทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีกล้องฟิล์มกล้องฟิล์มคู่
เขาเรียกว่าพระเอกหนุ่มเวียเนี่ยนะมีมี
มีเขาบอกว่าใจเสียหนักเลยเพราะว่า
รูปที่เขาไปถ่ายเบลล่าคือกล้องฟิล์มมันเช็คไม่ได้

ว่างั้นนะฮะล่าสุดมีโอกาสเจอหนุ่มเวียก็เลย
อัปเดตหน่อยเขาบอกสิบห้ารูปที่รอดจากกล้องฟิล์ม
ที่เบลล่าลงอินสตาแกรมยังไงกันคะพี่เวียขา

จากกล้องนั้นก็ใช่ครับที่เป็นรูปรถคารวรรณใช่ไหม

ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะยังไงไม่รู้เขาวงเล็บว่าหัวเราะนะฮะ

เขาถ่ายเองเขาต้องเก่งมาก

เขาหยอกเขาหยอกกันเขาบอกผมถ่ายให้ครับ

อันนี้ต้องเบลล่าถ่ายอยู่แล้วตะเวียเธออย่ามา

เพราะกล้องฟิล์มมันมีเสน่ห์ที่เราจะจำได้ว่าเราถ่ายอะไร

มาปรึกษาเปล่าเปล่านี่ครับไม่ได้จะซื้อ

แต่ว่ามันยากมันต้องลากไปลากมา

เพราะเบลล่าเขามีรถตู้แล้วเขาบอกว่า พี่กล้องฟิล์มเดี๋ยวนี้มันยังมีที่ละฮะ
มีสิมีสิ มันกลับมามันเพิ่งกลับมาแต่ ไฮโซพวกนี้ไงเขาก็มี ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์คุณแม่ เขาชอบกล้อง จริงมียาวกว่านี้เอาแค่นี้แล้วกัน

เล่นหวยขอให้ถูกขอให้รวย
แต่ถ้าสมมุติยังไม่พอหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกปุ๊บคุณไม่ถูกดูไทยรัฐเลย
เราจะมี ย้ำย้ำย้ำก่อนลาเลข

บนหัวแองจี้ วันนี้ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะ
ขอบคุณที่รับชมพวกเรานะคะ ไปนั่งข้างนอก